กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเลิกกับเมียไป กลับไปทวงรถจากอดีตเมีย
ปรากฏว่าเมียก็ไม่ให้ค่ะขับรถหนี
สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือขับรถตามและพุ่งชน
หลังจากนั้นก็ลงมาค่ะใช้ไม้เบสบอลทุบไปที่รถใช้มีดแทง
อะที่น่าสลดใจคือมีลูกชายวัยสองขวบอยู่ในรถด้วย
ร้องไห้ใหญ่เลยนะไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะขับรถชนอยู่แล้วล่ะ เขาชนแน่ เขาจะชนรถเรา

โอ๊ยทำไมทำแบบนี้อะ ไม่ห่วงลูกเลยเหรอ ฟ้ามันมาแล้ว ฟ้า
โอ้โหคือ เด็กที่ถามแม่ในรถว่าเขาจะชนรถเราเหรอเนี่ย
ตอนนั้นคงยังไม่รู้หรอกว่านั่นคือพ่อที่จะชนรถอยู่
พ่อแท้ด้วยอ่าค่ะคุณผู้ชมแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ภายในวัดด้วยนะคะครับภายในวัดธรรมนิมิตรตำบลบ้านสวน
คนที่ขับรถคันที่ถูกทุบเนี่ยนะคะชื่อว่านายโสพลเติมพันธุนนท์ อดีตพ่อตา
เสียงผู้หญิงในรถเนี่ยก็คือเป็นคนถ่ายคลิปนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่านางจุธารัฐเติมพันธุนันอดีตภรรยาของคนก่อเหตุ
ซึ่งในรถได้ยินเสียงใช่ไหมคะมีเด็กผู้ชายวัยสองขวบ
เป็นลูกของทั้งคู่นั่นแหละอยู่ในรถด้วย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปทันทีนะคะ
ไปพบนายโสพลได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
แล้วก็ถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณข้อมือแล้วก็ลำตัวได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนนายเอกกฤษคนก่อเหตุเนี่ยนะคะถูกมีดบาดที่มือด้านขวานั่งรออยู่ที่จุดเกิดเหตุก็หลังก่อเหตุเสร็จสิ้นไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะ
นางจุธารัฐบอกว่าที่เธอตัดสินใจถ่ายคลิปไว้ทั้งหมดเนี่ยเพราะรู้ว่าตั้งแต่แรกแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องทะเลาะกันแน่นอน
ก่อนเกิดเหตุนายโสพลเนี่ยนะคะคนที่เป็นพ่อเนี่ยขับรถออกมาจากบ้านบริเวณซอยมาลัยทอง
เนื่องจากว่าถูกอดีตสามีตามไปที่บ้านเพื่อไปทวงคืนรถคันที่ถูกทุบเขาซื้อมาด้วยกัน
แต่คนที่เป็นพ่อเนี่ยขับรถคนดังกล่าวเนี่ยพาเธอแล้วก็ลูกชายของเธอเนี่ย
รวมถึงญาติอีกคนเนี่ยหนีออกมา โดยขับรถเข้ามาภายในวัดจนกระทั่งนายเอกฤทธิ์คนก่อเหตุเนี่ย
ขับรถตามมาเจอ แล้วตัดสินใจขับรถพุ่งชนท้ายทันทีนะคะ
โดยที่ไม่ได้สนใจลูกชายของตัวเองแท้ที่
เบสบอลมาทุบใช่พอแตกเขาก็มาเบสบอลตี

ทีนี้เรามาฟังจากนายเอกกฤษผู้ก่อเหตุกันบ้างนะคะ
เอกกฤษบอกว่าสาเหตุที่ลงมือทำเนี่ย
เพราะว่าต้องการที่จะไปทวงรถยนต์คันนี้คืน
ก่อนหน้านี้ก็เคยติดต่อผ่านอดีตภรรยาไปแล้วหลายครั้ง

ขอให้เปลี่ยนชื่อไปเป็นชื่อฝ่ายภรรยา
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไฟแนนซ์ก็ทวงถามมาที่ตัวเองตลอด
แล้วนายเอกฤทธิ์บอกเลยนะคะว่าไอ้ที่ขับรถชนเนี่ย

ปรึกษากับไฟแนนซ์อะไรมาแล้ว

ผมจะเอารถให้เขาไปเปลี่ยนชื่อ
หรือถ้าไม่ไหวก็ผ่อนคืนผม
ก็เอาคืนผมมาผมจะได้ไปขายท่อตลาด
เพราะเขาเคยไม่ผ่อนมาสี่เดือน
ไฟแนนซ์มาทะเลาะกับผมที่บ้าน
ผมก็เลยโมโหผมก็ไล่กวดมาจาก จากซอยมาลัยทองเนี่ย

ผมก็ไล่มาอย่างนี้จนผมเบรกไม่อยู่เนี่ย
คือผมเห็นเขาอยู่อย่างนี้ผมก็โมโหผมเหยียบขึ้นมาไง ผมนึกเขาจอดที่ไหนแล้วเขาไม่จอดเขาไหลลงมากันเลยเนี่ย ประสานงากันเนี่ย อืมตำ
รวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะครับคือเบรกอยู่เบรกไม่อยู่ก็คลิปหลักฐานมันก็ตอบได้นะฮะ อันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องเอาไม้ไปทุบรถ ค่ะอันนี้ตั้งใจเลยอะ
ไปทำร้ายร่างกายอดีตพ่อตาเขาเนี่ยอันนี้มันก็ชัดเจนด้วยนะครับ